เกมต่อชีวิตวันนี้
แต่ความรักจะทำให้เสาหลักของบ้านหยัดยืนขึ้นอีกครั้ง
รถเสียเข็นกลับบ้านกันกี่โล เข็นห้าสิบโลอะเต็มเต็ม
รถมันเก่าแล้วมันไม่มีแรงพอชนตู้
ตกลงไปหัวมันไปโขกกับถนนกระโหลกล้าวใน
พอออกจากโรงพยาบาลได้เดือนหนึ่งก็เป็นงูฟักไข่
รักษาหมอแผนโบราณถึงสามเดือน
โดยที่สามเดือนนั้นฉันยกแขนไม่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อเสาหลักต้องล้มลงด้วยวิกฤตโรคภัย
แต่เพราะหัวใจนักสู้ทำให้ไม่ยอมเป็นภาระของครอบครัว
และจะขอกลับไปเป็นเสาหลักที่แข็งแรง
อีกครั้งให้ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันครับ
ชีวิตฉันเคยเป็นเสาหลักให้กับทุกคนในครอบครัว
ทุกวันนี้ฉันแทบจะกลายเป็นคนพิการ
กลายมาเป็นภาระให้น้องให้หลานคอยเป็นห่วง
แต่ฉันจะยอมเป็นภาระให้กับทุกคนในครอบครัวไม่ได้หรอก
ฉันจะพยายามกลับไปเป็นเสาหลักให้กับทุกคนอีกครั้ง ฉันมี
เก็บของเก่าขายเก็บขยะ
ก็ไปหาเก็บของเก่ากับน้องสาว

ไปหาตามริมคลองตามชายทะเล
ทำตั้งแต่อายุยี่สิบแปดตอนนี้ก็หกสิบแปดแล้ว
ฉันเป็นน้องสาวแท้ๆของเจ๊สายันนะคะ
สองคนพี่น้องนี่สู้ชีวิตกันก็มานานแล้ว
หาของเก่ากินไปเรื่อยๆเล่ร่อนไปเรื่อยๆ
ที่ทางก็ไม่มีอยู่ต้องมาอาศัยที่หลวงเขาอยู่
เจ๊หยานก็เป็นคนขี่รถคนเดียวฉันขี่รถไม่เป็น
เห็นเขาขี่รถคนเดียวเขาเหนื่อยก็สงสารเขา

ออกไปกลางถนนรถเกือบชนตาย

แล้วตั้งกันนั่นก็ไม่เคยให้ไปฉีกเลย
ที่หาของเก่ากับหยุดมาลำบากลำบลขนาดไหน

เป็นห่วงเขาก็พยายามจะไม่ทิ้งเขา
แล้วก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุด
เขาก็เหมือนแม่คนนึงเราก็ต้องดูแล
นอกจากหยุดน้องสาวแท้

ก็รู้จักกันประมาณสิบกว่าปีแล้ว

ฉันก็ไปหาของที่ถังขยะแถวนั้น

ฉันเป็นน้องบุญธรรมของพี่ยันกับพี่หยุด
สภาพบ้านพี่อันพี่หยุดมันเหมือนกองขยะ
ทีนี้เราก็อยู่ได้เราคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก
มาอยู่เขาแหละมันสบายใจและมีความสุข

พี่หยันเขาก็จะไปช่วยเข็นรถขึ้นเนินลงเนิน

รถก็จะวิ่งข้ามถนนไปชนเขา

หาเงินได้ก็เอามาแบ่งกันกินแบ่งกันใช้
ชีวิตฉันน่ะมามีปัญหาตอนพศหก

มันจะเป็นเนินหน่อยๆพอขี่ขึ้นไป

รถมันเหวี่ยงฉันก็ตกรถ

ก็เจ็บมากลืมตาไม่ได้
แล้วอยู่มันเรียกใหญ่เลยฉันได้ยิน
ตอนวิ่งไปดูเขาเขาก็หลับตาก็นึกว่า

หมอบอกกระโหลกร้าวจะต้องผ่าตัด

กลัวว่าผ่าเสร็จแล้วจะเดินไม่ได้
จะเป็นเหมือนคนไข้ติดเตียง
ถ้าเจ๊หยันเป็นอะไรไปตอนนั้นฉันก็ลำบากเหมือนกันนะ
แค่เห็นเขาเจ็บก็ใจหายแล้ว

แผลมันก็ค่อยหายแล้วนะเนี่ยมันค่อยสนิทเข้า

ก็ออกจากโรงพยาบาลมารักษาตัวที่บ้าน
แล้วเขาก็นอนนอนอย่างเดียวไปไหนก็ทำไม่ได้
ฉันห่วงเขารักเขามากอะ

เดินไม่ได้อะไรยังไงก็ฉันจะดูแลเขาเอง
จะดูแลเขาไปตลอด
แล้วก็เช็ดตัวป้อนข้าว
คอยดูแลเขาคอยอยู่ใกล้เขา
ตอนนั้นเป็นห่วงเจยันเขามาก

น้องอะ ท่านก็พยายามที่จะให้กำลังใจพี่หยันพี่ต้องสู้นะต้องทนหน่อยนะเดี๋ยวก็หาย
ตั้งแต่ตกรถก็ไม่ได้ไปทำมาหากินอะไรเลย
ก็ต้องลำบากน้องสองคนเขาก็ออกมาทำมาหากินของเขา
เครียดมากเลยน้อยอกน้อยใจไปหมด
ว่าเราทำมาหากินไม่ได้มาเป็นภาระเขาอีก
แต่สุดท้ายถึงเป็นอย่างนี้ฉันก็ไม่เคยท้อถอย

พอกลับมาขี่รถได้ก็กลับไปหาของเก่าอย่างเดิม
แต่เอารถเข็นคันนี้ ไปด้วย
ก็เอากระสอบวางไว้บนรถ
และตัวเราเองก็เดินเข็นรถไป

เรายังทำมาหากินได้ไม่ต้องไปเกาะเขากินตลอด
แม้จะลำบากกว่าเมื่อก่อน
แต่เราก็ยังทำอะไรต่ออะไรได้
ที่จะเป็นห่วงอยู่กับไอ้เกษรนี่แหละ
มาปีหกสองมันโดนรถชน
กำลังอุ้มถังน้ำแข็งจะข้ามไปฝั่งตรงข้าม

กระติกก็หล่นลงมาทับขา

ก็ทำอะไรลำบากใส่เหล็กใส่อะไรอย่างนี้มันปวด
ช่วงนี้ก็กลับไปขายข้าวขายของ
ได้เพราะโควิดมันลง

หารายได้มาช่วยจุนเจือครอบครัว
เขาไปรับจ้างฝาดถนน

กลัวเขาเดินเดินแล้วก็จะล้มลงไป
นอกจากนั้นฉันก็ยังห่วงหลานกับเหรนอีก
หลานชื่อกิ่งเหรนชื่อปุ่น

ย่าหยันก็เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เกิด

หก น้องปุณเนี่ยมันอยู่ในท้องไอ้กิ่ง
เนี่ยได้ห้าเดือนก็สามวัน

น้ำหนักแค่ห้าขีดเอง
พอน้องคลอดออกมาได้ประมาณแปดเดือน

ช่วยแยกพลาสติกแยกขวดแยกอะไรออก

ไปขายที่ร้านของเก่าให้ย่าค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตก็อยู่ในสภาพบ้านที่แบบว่า

ก็อยากจะพาลูกพาครอบครัวออกไปอยู่ข้างนอก
ที่มีสภาพที่ดีกว่านี้ค่ะ
ทุกวันนี้ไอ้รถพ่วงข้างที่ฉันหาของอยู่เนี่ย
มันก็เก่าแล้วแล้วเครื่องมันก็หลวม

รถคันนี้มันก็เหมือนชีวิตของเราอะ
ถ้าขาดมันไปเราก็ทำอะไรไม่ได้

เอาของที่ว่ามันดีกว่านี้หน่อยนึง

ขอให้มันดีกว่านี้ให้หากินทนทน

การทำมาหากินมันก็คล่องขึ้น
ใจฉันสู้มันไปถึงไหนก็ไปได้

ให้ใจสู้ยังไงมันก็ไปไม่รอด

แต่ก็รักกันแบบญาติพี่น้องเลย
แล้วอาชีพของเก่าเราเก็บกันมา

ประมาณสักสามสี่สิบปีได้
เขาบอกว่าไปไกลถึงชนบุรีระยองนู่น
ทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นแถวบ้านไม่มีหรอกครับ
แถวบ้านอะรถเข็นก็เยอะอะไรก็เยอะก็เดิน
แต่เรามีรถเครื่องเราก็ไปไกลหน่อย

เอาแล้วป้าจ๋าเห็นบอกว่าไปแล้วบางที

ก็ไปนอนตามสาราข้างทางค่ะ

ที่ไปไกลคือเราเจอร้านตรงไหน

ไปไกลกันขนาดนี้เคยเกิดอุบัติเหตุบ้างไหมทางถนน

แบบเราขี่ขี่ไปแล้วมันเหมือนยังว่า
มันหลับไปเฉยแล้วก็วูบลงข้างทางไปเลย
ไปกันแล้วเขาบอกว่ามันไปไกลอะ
รถเสียเข็นกลับบ้านกันกี่โล

ก็ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ติดตัวไป
คือเรามีไปสองร้อยเราก็เติมน้ำมันตอนเช้าหมดแล้ว

ถึงบ้านก็หกโมงของอีกวันหนึ่ง
ป้าเดินก็คือจักไม่ได้นอนเลยสิ
กลางคืนต้องพักก่อนเดี๋ยวรถไม่ชนเอา
พอได้สาราข้างทางก็แวะนอน

เป็นไงบ้างมันปวดมันล้ามันเมื่อยขนาดไหน
ก็มีค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องทน
ไม่ต้องกลัว ไอ้ลูก พอ ถึงบ้านปั๊บเอาของลงจากรถ
เหนื่อยก็นั่งสักแป๊บนึงแล้วก็ทำใหม่อย่างนี้
ทำจนเสร็จจนคัดขายได้แล้วก็พัก

นี่คนหรือมนุษย์หินฟินสโตนเนี่ย

หยันนะครับก่อนหน้านี้ร่างกายแกยังดีเนี่ย
จะเป็นเสาหลักของบ้านนะมันมาเกิดอุบัติเหตุเหรอป้าเหรอ คือตกรถนะคะรถมันเก่าแล้วมันไม่มีแรงคือขึ้นไม่หลอดแล้วต้องถอยแล้วพอชนตุ้ม

ร้าวใน แล้วก็ลืมตาไม่ขึ้นเลย

พอรถจอดยังไม่สนิทมันจะตกคลองนั่นแหละแล้วก็กระโดดข้ามมาหาเขาก่อนเลย
เขาพูดไม่ได้เขานิ่งเฉยอะค่ะ

มีอยู่คนนึงเขาก็รถฟ่ำขาเขาก็หักเหมือนกันใส่เฝือกอยู่

เขาก็บอกว่าบ้านอยู่ตรงไหนบอกมาเดี๋ยวผมจะขี่รถไปบอกญาติให้
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็ไปถึงกันแล้วเขาก็พาไปโรงพยาบาล
หยานนอนอยู่โรงพยาบาลคุณหมอว่าเป็นยังไงบ้างไหมครับสมองหรือว่า
กระโหลกมันแตกข้างในล้าวข้างใน
หมอเขาก็บอกว่าจะผ่าแต่ทีนี้เขาให้ยาสมาน

แล้วป้าไปรักษาพยาบาลอยู่ที่บ้านนานไหมฮะกี่เดือนกี่วันกัน
ประมาณเดือนนึงที่นอนอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
นี่เขาเป็นคนป้อนนี่จะออกช่วยเขาออกกำลังกายค่ะ

พอออกจากโรงพยาบาลได้เดือนนึง ก็เป็นงูฟักไข่

การมันก็คือมันจะเป็นเม็ดพองขึ้นมาเหมือนอีสุกใส
แต่ว่ามันจะเป็นหย่อมเวลาเรามันจะปวดเข้านี่เลยนะ
ปวดเข้าเส้นเราแล้วก็ไปพ่นรักษาหมอแผนโบราณ
พ่นอยู่ถึงสามเดือนโดยที่สามเดือนนั้นฉันยกแขนไม่ได้เลย
เจ็บมากโอ้ยนอนร้องคนกลาง
แขนยกไม่ได้เราก็ไปไหนไม่รอด
นอนแผ่อยู่อย่างนั้นสามเดือนเต็ม
มันก็เลยส่งผลให้เส้นสายเรามันมัน เหมือนมัน ยึดอะยึดหมด เลย
ตอนนี้แสดงว่าแขนก็คือไม่มีกำลังเหมือนก่อน

ป้าเกษรกับป้าหยุดเนี่ยก็จะเป็นคนป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่ตลอดเวลา ตลอดจ้ะ
ยายหยุดเขาจะเป็นคนประคองไว้ ครับ
แล้วเกษรเขาจะเป็นคนป้อน
ครับตอนนี้ตายแล้วถ้าป้าอีกแรงนึงไม่ได้ทำงานอะ
แล้วลุงก็ขับรถไม่เป็นทำไงอะครับ
ไปรับจ้างเขาขัดของแยกขยะค่ะ
บางเจ้าเขาก็ให้ร้อยหนึ่งบางเจ้าเขาก็ให้สองร้อยอย่างเงี้ยไม่ค่อยแน่นอน

บางทีก็ไปหากระดาษแบบว่ามาพับถุง
แล้วมาผัดกับพี่หยุดเขาว่าดูแลพี่อย่างนี้ไง
สลับกันไปก็คือไม่พยายามไม่ว่าง
แล้วก็หาเงินเข้าบ้านกันได้
หยันจากคนที่เคยเป็นเสาหลัก

และตอนนี้ต้องนั่งอยู่เฉยแล้วมาดูน้อง

รู้สึกว่าสงสารเขา
เราไม่น่าจะมาเป็นภาระให้เขาเลย

อยู่ไปคือเป็นภาระของเขา
บางทีเขาไปทำงานต้องวิ่งกลับมาดูเราอีก

ทุกคนรู้ไหมเนี่ยว่าเขาเคยคิดสั้นอะ

แต่เล็กจนอายุปูนนี้เราไม่สู้ต่อไม่ได้

สู้เราสู้ต่อไปเลยดีฝ่า

พี่อย่าคิดสั้นนะ

อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กัน
ตอนนี้ครับได้กำลังใจกลับคืนมาแล้ว
ป้ายังคิดสั้นอยู่ไหมถามจริง

เพราะว่ามีน้องแล้วก็ยังมีหลาน

ฆ่าตัวตายก็มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น

สู้ต่อไปจนว่าชีวิตจะหาไม่

รถลง แล้วก็เอากระสอบไว้บนบนรถเนี่ยแล้วฉันก็เดินเข็นรถไป
ก็เก็บใส่ไปเรื่อย โถดูสภาพนะรถก็

อะไรที่ทำให้เราดูแลกันจนมาถึงทุกวันนี้ได้
คือมันเป็นความรักความผูกพันที่เราเป็นพี่น้องกันมา

เออ
หยุดรักพี่สาวคนนี้ขนาดไหนคะ

ถ้าเราไม่สู้ลูกหลานก็จะอยู่ไม่ได้

ป้ามีอะไรอยากจะบอกกับพี่สาวที่แสนดีที่สุดในโลกคนนี้ไหมครับ

อย่าเพิ่งไปนะถ้าไปแล้วไปด้วยกันเลย
แม่ก็ไม่มีพ่อก็ไม่มีเรามีแค่สองคนสามคน
น้องบุญธรรมเราต้องรักกันเราจนเราก็ต้องสู้

เลือดเนื้อเชื้อไขก็ไม่ใช่ป้าเกษรนะดูสิ
แล้วกลายมาเป็นพี่น้องบุญธรรมอยู่ในบ้านหลังนี้ได้อะครับ
ไปรู้จักกันยังไงป้าอยู่ที่โรงเรียนที่บอก
ค่ะขายของโรงเรียนค่ะเขาเก็บของที่ที่โรงเรียน
พี่จะอยู่เขาขยันพี่ขยันเขาขยันและใจดีพูดดี
ก็เลย ถูกชะตาเราก็เกิดรักเกิดถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ถูกชะตา
อยู่คนเดียวก็เลยถามพี่หยันว่าขอไปอยู่ด้วยคนได้ไหม
เขาก็บอกว่าไปสิไปอยู่ด้วยกันก็เลยไปอยู่เลย
ถามหน่อยสิว่าเขาดีกับเรายังไงบ้างเนี่ยสองคนเนี่ยสองป้าเนี่ย
พี่เขาเหมือนแม่คนนึงมันมีอะไรเราก็ปรับทุกข์กับเขาได้
บางทีคิดมากพี่เขายังบอกว่าจะไปคิดมากอย่าไปคิดอะไรเลย
อยู่กับพี่น่ะดีแล้วไม่ต้องไปเครียดอะไร
เขาแบบให้กำลังใจดีมากเลยค่ะ
น้องกิ่งลูกกิ่งนี่นะคะเป็นหลานของยายหยัน
แล้วก็เป็นแม่ของน้องปุ่น ใช่ค่ะ
น้องปุ่นน่ะคลอดก่อนกำหนดเหรอลูก?
ใช่ค่ะน้องคลอดก่อนกำหนดแค่ห้าเดือน
หมอบอกว่าน้ำค่ำเดินเร็วอะค่ะ
แล้วที่แรกเขาจะให้ทำแท้งแต่ว่าหนูไม่ทำ
ก็เลยต้องนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเลยรอให้น้องคลอดอะ
เขาบอกว่าคลอดมานะคุณผู้ชมผมตกใจมากเลย

น้องอบอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ใส่ออกซิเจนลงไปในคอ

แล้วมันมีปฏิหารอีกนะคุณผู้ชม
คุณหมอบอกว่าน้องยังไงก็คือไม่รอด
ใช่ค่ะ มีอยู่ช่วงนึงที่น้องแบบติดเชื้อหนักอะค่ะ
แล้วหมอเขาบอกว่าให้มาดูใจน้องนะ
เพราะว่าค่าหัวใจกับค่าออกซิเจนน้องตก
แล้วพอไปดูน้องแล้วก็ไปจับมือน้อง
บอกน้องว่าน้องต้องสู้นะ น้องต้องรอด
แล้วเขาก็ค่าหัวใจเขาก็กลับมาค่ะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
ก็รักษามาก็ดีขึ้นมาเรื่อยเลยค่ะ

สมองไม่ผิดปกติค่ะแต่ว่าร่างกายน้องจะช้า

เขาบอกว่าเหรนคนนี้เป็นดวงใจของครอบครัวเลยเหรอ?

ดีใจด้วยนะลูกนะที่มีปฏิหารนะ

หนูก็ถ้าเกิดมีงานให้ทำอะ

ทุกอย่างเลยค่ะทำลงทุเรียนก็ทำค่ะ
เขาให้เป็นตันนะคะตันละสองร้อยห้าสิบ
แล้วเงินส่วนหนึ่งเก็บไปไหนบ้าง
ก็เอาให้ย่าแล้วก็ซื้อนมให้ลูกด้วยค่ะ

ป้าหยันจ๋าเป้าหมายของป้าคืออะไรครับ
ถ้าได้เงินไปต่อชีวิตป้าจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
จะไปซื้อรถไปต่อพ่วงข้างคันหนึ่ง
ได้รถดีๆแล้วเราก็ทำได้ดีขึ้น
มันก็จะต่อยอดต่อชีวิตต่อลมหายใจได้นะครับ

ก็ยังเลี้ยงคนในครอบครัวไปได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอด
ให้กับรายการเราได้รับรู้นะครับ

มีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ

ก็จะมีรอยยิ้มแบบนี้ครับ
นี่ใครสวยที่สุดชี้สิ
คนนี้สวย มากเลยเนี่ย ชี้เลย

ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับความรักของพี่น้องเป็นกำลังใจสำคัญ
ที่ทำให้ป้ายันเสาหลักและศูนย์รวมหัวใจของคนในบ้าน

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงที่สุด

ลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อนะครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

สู้แล้วกันนะครับสู้ให้ถึงที่สุดเลยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องนะลูก

ในสี่เรื่องนี้น้องกิ่งมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจันทบุรีตราด
เรื่องที่สองเข้าวัดทำบุญ
เรื่องที่สามสมบัติเมธานี
เรื่องที่สี่ข้าวสาร

เรื่องจันทบุรีตราดครับ

เกิดที่จันทร์ค่ะ แต่ว่าไปอยู่ตราดตอนเด็ก

ก็แม่ย้ายกลับมาอยู่จันทร์ค่ะ

คิดว่าไม่ยากเกินความสามารถน้องกิ่งหรอกลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดใดมีขนาดใหญ่กว่ากัน
ตัวเลือกที่หนึ่งจันทบุรี
ตัวเลือกที่สองตราด
ข้อหนึ่งค่ะจันทบุรี
ตัวเลือกที่หนึ่งจันทบุรีครับ

ที่หนูคิดว่าจันทบุรีใหญ่กว่าตราด
เพราะว่าหนูเคยเปิดแผนที่ดูแล้ว
จังหวัดตราดมันมีแค่แหลมๆยื่นออกมา
แต่ว่าจันทบุรีมันเป็นแบบกลมๆใหญ่เลยค่ะ
หนูก็เลยคิดว่าข้อนี้หนูต้องตอบถูกแน่ๆค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งจันทบุรีเป็นคำตอบที่

กิ่งเคยเห็นจังหวัดจันทบุรีและตราดในแผนที่

จังหวัดไหนใหญ่กว่ากัน
แต่จะถูกต้องไหมไปลุ้นกัน

แรกถูกแล้วนะครับจันทบุรีนะครับมีขนาดใหญ่กว่าจังหวัดตราดนะครับ
จันทบุรีนะครับมีพื้นที่นะครับ หกพันสามร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร
ใหญ่เป็นอันดับที่สามสิบสามของประเทศส่วนจังหวัดตราดนะครับ
มีพื้นที่ สองพันแปดร้อยสิบเก้า ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับที่ หกสิบสอง ของประเทศครับ
ตอนนี้ครอบครัวป้ายันจากจันทบุรีตอบไปแล้วหนึ่งข้อ
ถูกด้วยนะครับได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
โล่งไหมกิ่ง โล่งไปหนึ่งข้อนะ โล่งค่ะ
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกษรแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับป้าเกษรครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
เข้าวัดทำบุญ สมบัติเมธานี ข้าวสาร

เชิญป้าเกษรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ได้ยินว่าบ้านเราเนี่ยชอบไปวัดกันด้วย

ก็บ่อยแต่ช่วงนี้เป็นโควิดก็ห่างๆหน่อย

ที่ที่เย็นมากที่สุดเลยนั่นก็คืออีกที่หนึ่งก็คือโบสถ์

เราก็จะมองความสวยงามเคยมองโบสถ์ไหมสังเกตไหม
โบสถ์โดยมากจะไม่ค่อยได้สังเกตสังเกตแต่ประตูทางเข้าวัด
เงยขึ้นไปอีกสักหน่อยนะเพราะว่าคำถามของเรามันอยู่ตรงนั้นน่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สิ่งนี้เรียกว่าอะไร

ตัวเลือกที่หนึ่งช่อฟ้า
ตัวเลือกที่สองหางหง
งานบุญงานยกช่อฟ้าแบบนี้ป้าเคยไปบ่อยทำไมป้าจะไม่รู้

ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ช่อฟ้าค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งช่อฟ้าครับ
ตอบแล้วสายตามุ่งมั่นด้วยนะครับมั่นใจใช่ไหมครับ

ตอบไปแล้วว่าตัวเลือกที่หนึ่งช่อฟ้าซึ่งเป็นคำตอบที่
แม่ ข้อนี้เข้าทางคนธรรมะธรรโมอย่างป้าเกษร
คำถามใกล้ตัวขนาดนี้จะตอบถูกไหมมาลุ้นกันครับ

ช่อฟ้านับเป็นหนึ่งในสิ่งตกแต่งอาคาร
หมายถึงช่อที่ยื่นขึ้นไปบนท้องฟ้า
เป็นเครื่องไม้สำหรับประดับบนยอดสุดของอาคารนะครับ
ส่วนหางหงนั่นก็คือเครื่องประดับที่ทำเป็นรูปคล้ายหางหง
ติดตั้งอยู่ปลายสันหลังคาโบสถ์และพระที่นั่งเป็นต้น
เพราะฉะนั้นตอบไปแล้วสองข้อถูกทั้งสองข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาท
เกษรยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป้ายันนะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับป้ายันครับ ค่ะ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับนั่นก็คือเรื่องสมบัติเมธานีเข้าสาร

เรื่องข้าวสารนะครับขอเชิญป้ายันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ปกติซื้อข้าวสารที่ไหนกันนะครับ

ถ้ามีตังค์เยอะก็ซื้อได้สองโล ถ้าตังค์น้อยก็คือโลเดียว
โถเวลาที่มีข้าวสารติดก้นถังอยู่มันอุ่นใจเนอะ

เอาละเกี่ยวกับข้าวสารนะป้านะ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ข้าวสารอยู่ในกระสอบนะครับตรงหน้าผมนะครับ
แล้วก็มีตราชั่งมีถุงให้มีที่ตักที่ตวงนะครับ
ในกระสอบนี้นะครับคุณผู้ชมหนักถึงห้าสิบกิโลกรัมนะครับ

ส่วนใหญ่แล้วป้าน่ะจะเลือกกินข้าวใหม่หรือข้าวเก่าเอ่ย

ผมชวนป้าคุยจนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ป้าจ๋าคำถามเกี่ยวกับข้าวสารที่อยู่ตรงหน้านี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้าวสารถุงนี้มีน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่า สองจุดห้า กิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งมากกว่า
ตัวเลือกที่สองน้อยกว่า
ผมบอกให้ก็ได้ผมตักไปหกกระบวย

เราจะรู้ว่าเออน้ำหนักแค่นี้แค่นี้มันจะใช่ไหม
ข้อนี้มั่นใจสุดๆ
ข้อสอง น้อยกว่า สองจุดห้า กิโล
ตัวเลือกที่สองน้อยกว่าครับ
จะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับ

น้อยกว่าอย่างที่ป้าตอบหรือไม่นะครับ

ยันต้องเอาประสบการณ์การชั่งของเก่าขาย
ที่ทำเป็นอาชีพมากว่าทั้งชีวิต
มากะปริมาณของข้าวสารในถุงนี้
มาเอาใจช่วยกันครับว่าป้ายันจะตอบถูกหรือไม่
แน่กว่า
ห้ากิโลกรัมน้อยกว่าครับ

และเป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะครับน้อยกว่านะครับ
ครอบครัวป้าหยันจากจังหวัดจันทบุรีตอบไปแล้วสามข้อ
ถูกทั้งสามข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
แต่เดี๋ยวก่อนข้าวสารตรงหน้าผมเนี่ย

ป้าอยากได้ผมให้เลยจริงนะครับ
จริงๆ อยากได้ค่ะ ป้าอยากได้ใช่ป่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าวสารห้าสิบโลนี้นะครับ
ขอมอบให้กับครอบครัวป้ายันด้วยนะครับ

ขอบคุณครับ คุณผู้ชมจ๋าตอนนี้นะครับ
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ

ว่าครอบครัวของป้ายันจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับ
กล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ

หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ

ก็สะสมเงินทุนเพิ่มไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ

ว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เอาใจช่วยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

ตอนนี้เห็นบอกว่าอีกหนึ่งงานของบ้านเราก็คือ

ใสแล้วก็พลาสติกแก้ว

ส่วนใหญ่ขยะอะไรที่ขายดีที่สุดป้า

คัดแล้วก็ยังไงครับเขาขายเป็นกิโล

เขาจะมีร้านซื้อของเก่าอยู่ใกล้

เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้จะเกี่ยวกับ
แยกขวด
และครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทน

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มันคือเกมสำหรับครอบครัวป้าเล่นคนเดียวไหวไหมอะ

ใครดีครับ น้องกิ่งเชิญครับมาเป็นผู้ช่วยครับ น้องกิ่งค่ะ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
คัดแยกขวดภายในเวลาสามนาที

ป้ากับเก่งจะให้ช่วยกันทำให้ได้ค่ะ
สีละสองรังสองรังสองรังไปเลย

งไปสองรังใครจะคัดยังไงก็แล้วแต่แต่บริหารเวลาให้ดีก็แล้วกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไม่ถูกไอ้หนูไปเอาสีฟ้ามาใส่นี่ ไปเร็ว เออ วางขวดใส่
ลังสลับกันซะแล้วประยุทธ์หลังนี้ต้องเป็นสีแดงนะครับ เอา รีบส เออ ไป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

ลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
นาทีห้าสิบเอ็ดวินาที

งั้นให้พักหายใจหายคอกันก่อนนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้นะครอบครัวของป้ายันนะครับจากจันทบุรี
ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกทั้งหมดเลยสี่ข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
ได้เต็มหมดเลยนะฮะสี่ข้อแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
เรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่มอีกนะครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วครับว่า
ครอบครัวของป้ายันนะครับจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท

วันนี้นะฮะถ้ากล่องโบนัสนะครับ
มาหยุดที่เกมต่อชีวิตแบบนี้นะครับ
จะได้หนึ่งล้านบาทกลับไปบ้าน
ตอนนี้จะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

ขอให้โชคดีนะครับหนึ่งล้านบาทจะได้กลับไปบ้านได้หรือไม่

ถ้าพร้อมแล้วหมุนครับ
ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
เอาแล้วครับ
โบนัสหมุนมาที่ หนึ่งพัน บาทสองกล่องแล้ว
เหลืออีกสองกล่องเท่านั้น
ครอบครัวป้ายันก็จะได้รับเงินโบนัสหนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปเลย
ขอให้โชคดีนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขสองเกมต่อชีวิตมูลค่า ห้าพัน บาท
กล่องโบนัสหมายเลขสาม สามพันบาทนะครับ
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่ หนึ่งพัน บาทครับ
ครอบครัวป้ายันจากจังหวัดจันทบุรีนะครับได้รับโบนัสทั้งสิ้นในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีก สองหมื่น บาทรวมทั้งสิ้น สามหมื่น บาท

ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มือสองเนี่ยนะครับราคาผมว่าออกได้นะ
ก็น่าจะดีกว่าคันเก่าเนอะนะครับเพราะว่าคันเก่ามันก็สภาพไม่ไหวแล้ว
ฝืนใช้เข้าไปมันก็จะเสียเงินซ่อมซะเปล่าๆนะครับ วันนี้นะผมได้กำลังใจจากเรื่องราวของป้าหยันอย่างมากนะครับ
ผมได้มีแรงฮึดสู้ต่อไปผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณผู้ชมลุกขึ้นสู้และมีกำลังใจเดินต่อนะครับ
อย่างน้อยสู้เพื่อคนที่เรารักสู้เพื่อครอบครัวของเรา
อย่างเช่นป้ายันและครอบครัวที่มาในวันนี้นะครับ

ขอให้ป้าและครอบครัวนะครับมีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคลเข้ามา
รวมทั้งขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
ขอบพระคุณอย่าง สูงครับ คุณค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
กล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชีวิตหนูก็มาประสบปัญหาใหญ่
น้องโฟร์ได้ขี่รถประสบอุบัติเหตุ
กระโหลกแตกเบ้าตาแตก

ต้องกลายมาเป็นภาระให้กับพวกพี่
ถ้าพี่น้องเดือดร้อนทางนี้ก็เอาพี่น้องไว้ก่อน
ทุกวันนี้ก็จะเรียกเขาพ่อแม่กันทุกคนนะคะ
ยกให้แม่นอนเป็นแม่คนที่สอง